สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าและแจ็คเก็ตกันไวรัสบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นวันนี้นะคะเป็นเรื่องต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่มีการจับแกนนำของการชุมนุมจริงไม่สามารถจะบอกได้ว่าแกนนำการชุมนุมในครั้งไหนบ้างนะคะ
เพราะว่าแต่ละเวทีก็จะมีแกนนำในการจัดแล้วก็คนที่ขึ้นเวทีหรืออาจจะไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ไปร่วมกันเนี่ยนะคะ
ก็มีหลากหลายแต่ว่าที่แน่เนี่ยนะคะการรวบตัวไม่ว่าจะเป็นทนายอานนท์นะคะหรือว่าคุณบารมี
แล้วก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ สามสี่ คนก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องต่อเนื่อง
ทำให้เมื่อวานนี้นักข่าวก็ต้องไปรวมตัวกันที่โรงพักนะคะแล้วก็รอจนข้ามคืนมา
แล้วก็มีการนำตัวส่งสารนะคะนอกเหนือจากนั้นในระหว่างวันนี้เอง
ตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะก็จะได้เห็นการรวบตัวหนึ่งในแรปเปอร์นะคะ
ก็คือฮ็อก ที่อยู่ใน คุณผู้ชมน่าจะรู้จักในในส่วนของงานเพลงประเทศกูมีนะคะ
ซึ่งก็ไปรวบตัวต่อหน้าครอบครัวของเขาด้วยนะคะนี่คือภาพบรรยากาศนะคะ
ที่เกิดการรวบตัวเดชาธรนะคะและนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีคนอื่นที่ถูกรวบตัวตามตามกันมาอีก
เพราะฉะนั้นการไปรวมตัวกันวันนี้ที่โรงพักนะคะซึ่งนำตัวของแกนนำ
หรือว่าคนที่เข้าร่วมการชุมนุมแต่ละเวทีไปด้วยเนี่ยก็เลยมีทั้งสื่อมวลชน
แล้วก็แกนนำคนอื่นนะคะแล้วก็รวมถึงสอสอของบางพักนะคะ
ที่ไปใช้ตำแหน่งในการประกันตัวหรือว่าเข้าไปอย่างน้อยก็เพื่ออำนวยความสะดวก
แล้วก็ตรวจสอบการใช้อำนาจของตำรวจนะคะในส่วนนี้เองเนี่ย
ถ้าจะบอกว่าเกี่ยวเนื่องกันกับบรรยากาศที่ผ่านมาทั้งหมดทุกเวทีหรือไม่
อาจจะไม่สามารถสรุปความได้เองนะคะแต่ว่าถ้ามองอย่างคนนอก
คือบรรยากาศมันอวนต่อเนื่องกันค่ะมันอวนต่อเนื่องกันนะคะ
การแสดงออกแกนนำถ้าเรียกแบบตัวละครเด็ดเนี่ยก็คือทั้งหมดนี้เลยนะคะ
คือเป็นตัวที่แบบขึ้นมาเป็นตัวโดดเด่นของแต่ละเวทีแล้วก็แต่ละบทบาทที่เกิดขึ้น
คำถามก็คือว่าหลังจากนี้ต่อไปการชุมนุมกันไม่ว่าจะจัดขึ้นในนามของเวทีใดหรือสถานที่ใด
ก็แล้วแต่เนี่ยวิธีปฏิบัติหลังจากนี้จะทำให้บรรยากาศในสังคมเป็นอย่างไรนะคะ
วันนี้สามท่าน จะคุยกันกับดิฉันวันนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งคนที่มองว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเกิดขึ้นเมื่อมีการชุมนุมที่ผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็คนที่ใช้สิทธิ์ในการชุมนุมของตัวเองทั้งถ้าสมมุติเรียนจะแบบแบ่งอย่างกว้างนะคะ
ก็คือรุ่นย่อมกว่าก็คือยังอยู่ในช่วงวัยมัธยมกับรุ่นที่ขึ้นมาแล้วก็คืออยู่ในช่วงของอุดมศึกษานะคะ
ท่านแรกค่ะไม่ได้มานานวันนี้มานะคะ
ถัดมาค่ะสมาชิกคณะประชาชนปลดแอกนะคะการหรือว่าการนิธิลิ้มเจริญนะคะ
คนนี้มีหมายติดตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะมินค่ะรับพลพัฒน์หวังภัยศิษย์นะคะ
ตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ขอมาคนนี้ก่อนหมายที่ติดคุณเนี่ยหมายอะไรคะ

เป็นหมายเรียกแล้วยังไงเขาเรียกไปเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็คือเรียกไปวันที่ยี่สิบแปดก็คงต้องไปครับผมไปกับเพื่อน
มีอย่างนี้นะคะคือถ้ามันอยู่ในข่าวเราจะเห็นตัวเลขสามสิบเอ็ดคนที่
ที่ปล่อยทั้งชื่อนามสกุลหน้าตาออกมา

คือเขาแบ่งกันยังไงตกลงตกลงคนที่มีหมายเนี่ยสามสิบเอ็ดหรือสิบห้า
คือข่าวมันเป็นอย่างนี้ครับผมตอนแรกมันออกมาสามสิบเอ็ดคนปั้งมาเลย
แล้วคราวนี้ก็คือสามสิบเอ็ดคนยังไม่รู้เลยว่าเขาโดนหมายจับหรือหมายเรียก

แล้วอยู่ก็มีข่าวหลุดมาจากวงตำรวจว่าอ๋อมีหมายอยู่สิบห้าคนเป็นหมายจับ

หนึ่งถึงสิบห้า แล้วก็เอาชื่อมาลงข่าวเลยผมอยู่อันดับแปดผมเลยโดนไป
ซึ่งจริงการไม่ใช่หมายไม่ใช่หมายจับ

แต่อยู่ในสามสิบเอ็ดแน่แต่ เป็นส่วนของหมายเรียกใช่ครับ

การค่ะเพื่อนที่อยู่ฉันถามรวบในสามสิบเอ็ดเนี่ย
วันนี้เนี่ยไปกี่คนแล้วคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดมีหกคนแล้วนะครับผม
ซึ่งได้มีการคือนอกเหนือจากตัวผู้ที่ถูกจับไปแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ประสานงานต่างต้องอยู่หน้างานด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเอาเท่าที่การเช็คได้ช่วงบ่ายนี้
ตอนนี้เช็คได้ช่วงบ่ายคือจะต้องรายงานกันตลอดว่า
อยู่ที่ไหนอยู่กับใครกำลังทำอะไรอยู่ตลอดเวลาครับผม
เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะมีแผนการรับมืออะไรยังไงต่อไปครับ
พี่เข้าใจถูกไหมว่าคือต้องมีคนไปประกบอยู่แล้วอย่างน้อย
ก็ทนายความที่ทำคดีให้นะคะ
ไม่มีไม่มีการประกบขณะนั้นนะครับผม เอาเหรอเอาแล้วยังไงกันอะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าโดนก็แจ้งเข้ามาว่าโอเคเราโดนแล้ว
แล้วเพื่อนก็จะส่งข่าวตื๊ดไปแล้วก็ไปเจอกันที่สอนอ

แล้วโทษนะคะคุณไม่ได้เตรียมการกันไว้เลย
ว่าเดี๋ยวต้องมีทนายไปช่วยหน่อยว่า

ของการเนี่ยนะตั้งแต่ที่เห็นรายชื่อตัวเองอยู่ใน
สามสิบเอ็ด แต่ว่าเราอยู่ในซีกของคนมีหมายเรียกเนี่ยนะคะ
มีมีอะไรผิดปกติในชีวิตประจำวันบ้างไหม

ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีหรือผมไม่รู้เรื่อง
เพราะเมื่อวานนี้ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบว่าเออการผมจำคุณได้นะ

ก็สภาพเขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพของตำรวจนะครับผม

ก็คือเขามาแบบนอกเครื่องแบบ ครับผมนอกเครื่องแบบ
แล้วผมก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ว่าเขาเป็นลุงธรรมดาหรือว่าเขาเป็นตำรวจกันแน่

ก็เลยเกรงอยู่อะครับผมว่าเฮ้ยมีการติดตามจริงเปล่าวะ
แล้วเขาพูดกับคุณแค่นี้เลยเหรอผมจำคุณได้

แนะนำตัวนิดนึงแต่ว่าก็แบบผม

ก็อ๋อครับผมยินดีที่รู้จักครับแล้วก็บ๊ายบาย

เมื่อวานที่ราชกระบังคนเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ

การก็คือคือการทำเวทีของปลดแอบด้วย

แล้วก็ในส่วนของ สถานศึกษาเราเองเราก็ทำด้วย

เมื่อวานมินก็ต้องไปเป็นผู้แบ่งหน้าที่กันยังไง
เมื่อวานมินไปเป็นใครที่กระทรวง

อ่าแล้วนอกเหนือจากนี้เป็นคนควบคุมเวทีเวลา
บอกประเด็นกำกับประเด็นต่างไหมทั้งหมดไหม

แต่บรรยากาศทั้งหมดจริงเอาในมุมเรา
ถือว่าถือว่าบรรลุเป้าหมายในการไปหน้ากระทรวงไหมคะ
ถือว่าบรรลุเป้าหมายไหมก็ถือว่าได้อยู่ในระดับหนึ่ง

ใช่ก็จริงเป้าหมายของเราอย่างสูงสุดเลย
ก็คือเราต้องการให้ กระทรวงศึกษาธิการออกมาปกป้องนักเรียน

ซึ่งอันนี้เราจะต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากเมื่อวานแล้วเนี่ย
มีโรงเรียนไหนที่ยังคุกคามนักเรียนอยู่ไหม

คือเมื่อวานนี้ที่ที่คนค่อนข้างจะจะจับตาดูก็คือเรื่องของการให้ไปต่อแถว

เมื่อวานมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ต้องคิดกันสดเยอะมาก
เพราะเราไม่คิดว่าจะเจอสถานการณ์แบบนั้นมาก่อน

เรื่องไปต่อแถวเนี่ยหลายคนอยากจะรู้บ้างว่ามันมันยังไงนะ

มันก็เหมือนเป็นไฮไลท์หนึ่งของการชุมนุมหน้ากระทรวงเมื่อวานนะ

เมื่อกี้อาการดิฉันเกินพี่ไปแล้วค่ะเชิญค่ะ
เมื่อวานก็คือท่านรัฐมนตรีออกมาจากกระทรวงตอนแรกเนี่ยท่านไม่ออกมา

พี่ขอเวลาท่านรัฐมนตรีโฟนอินในรายการนี้แหละขออภัยด้วยนะคะ
ตอนแรกท่านไม่ออกมาท่านให้เหมือนเจ้าหน้าที่ในกระทรวงออกมาบอกว่า
ท่านจัดพื้นที่ไว้ข้างใน มีการเตรียมเก้าอี้ มีการเตรียมขนม มีการเตรียมน้ำไว้ให้อย่างดีเลยให้เข้าไปข้างใน
เราก็บอกว่าเราไม่เข้าไปเราจะพบท่านข้างนอกเพราะว่าเราแจ้งชุมนุมไว้ข้างนอก

พอท่านออกมาเนี่ยท่านก็เหมือนพยายามจะมุ่งตรงเข้ามาตรงจุดที่เป็นเวทีเนาะ
เหมือนจะแบบมาพูดอะไรสักอย่างเราก็ไม่เราไม่ให้ท่านพูดเพราะว่าท่านพูดเยอะแล้ว ท่านพูดเยอะมาก
เราต้องการให้ท่านฟังเราบ้าง เรามาที่เนี่ยเพื่อให้ท่านฟังเราเราจะพูด เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ท่านทำได้คือท่านต้องมาฟัง
ถ้าท่านอยากฟังท่านต้องไปต่อแถวข้างหลังเพราะ ว่านักเรียนที่มาเนี่ยเขามารอตั้งแต่ก่อนบ่ายสามอีก เออ แล้วงานเริ่มสี่โมงอย่างเงี้ยทุก คนมาตากแดดรอเพื่อที่จะมาอยู่ข้างหน้า แล้วท่านเป็นใครทำไมท่านถึงจะมาแทรกคิวไปอยู่ข้างหน้าได้อืม อืม อืมค่ะค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปต่อหลังให้เหมือนกับนักเรียนทุกๆคนนั่นก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น ไม่ได้เตรียมคิวไว้ให้รัฐมนตรีขึ้นเวที เราไม่ได้ต้องการให้ท่าน
รัฐมนตรีออกมาหน้ากระทรวงปุ๊บให้ยืนฟังอยู่ข้างล่างอย่างนี้เหรอ?
ที่เราตั้งใจไว้น่ะ ก็ถ้าท่านอยากฟังท่านก็ไปต่อแถวครับ
ก็เลยเป็นที่มาของคำตะโกนเหล่านั้น อ่า ใช่
บรรยากาศเมื่อวานถือว่าเป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะ
บรรยากาศด้วยนะแล้วก็เรื่องเนื้อหาที่ได้สื่อถึงตัวรัฐมนตรีด้วย
เป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะ จริงๆเราก็คุมทุกอย่างได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้
รอดูอีกทีนึงนะครับว่าการเชิญไปคุยของเขาเนี่ย
เขาจะมีจดหมายเชิญมาไหมหรือเขาจะแค่บอกผ่านสื่อมา
เพราะว่ามันก็แสดงเห็นถึงความจริงใจอยู่เหมือนกัน
ทีนี้ค่ะคือถ้าเรามองแบบนี้มันก็ดูยังไม่ได้ร้อนแรงอะไรใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ดิฉันก็เลยมาทางคุณศรีสุวรรณค่ะ
ครับ มีอะไรมีปัญหาอะไรกับผมฮะ
รู้จักกันมานานไม่กล้ามีปัญหาด้วยเดี๋ยวพี่ไปร้อง
คุณศรีสุวรรณอย่างนี้ค่ะคือนะตอนนี้เนี่ยคือดิฉันตัดความเป็น
เยาวชนหรืออายุที่น้อยกว่าของผู้ชุมนุมออกไปก่อนนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยลักษณะของการเข้าไปจับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเขาระหว่างทางที่ทำงาน
ใดก็แล้วแต่หลังจากที่เขาไปเวทีหรือว่าชุมนุมกันมาเนี่ย
คืออันนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่มันแข็งไปโดยใช้กฎหมายล้วนไหมคะ
มันไม่รัฐศาสตร์ต่อสถานการณ์เลยไหมคะ คือโดยโดยข้อกฎหมายโดย
ปวิอาญาเนี่ย มันมีได้สองประเภทนะก็คือ
การออกหมายเรียกนะครับก็สงสัยผู้ใดที่
ที่ถูกร้องทุกข่าโทษหรือถูกแจ้งความก็สามารถใช้หมายเรียกได้
หรือบุคคลใดที่คิดว่าออกหมายเรียกแล้วอาจจะ
หลบหนีหรือกระทำการอื่นใดที่เจ้าพนักงานไม่สามารถจับได้
ก็ไปขอสารเป็นหมายจับนะพอได้หมายจับมาเนี่ย
พบเห็นที่ไหนก็สามารถเข้าแสดงตัวและจับกลุ่มได้เลย
ก็เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป เรียนเรียนถามถามเป็นความรู้ค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้วิธีปฏิบัติจริงสมมุติมีเป็นหมายจับเลยแล้วกัน
สมมุติมีหมายจับเสร็จแล้วเนี่ยวิธีปฏิบัติในการเข้าไปจับบุคคลตามหมายจับเนี่ยมัน
มันต้องมีวิธีปฏิบัติแบบไหนเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยนะคะ
จากประเทศกูมีนะคะฉันขอใช้ชื่อเพลงนะจะนึกตัวเขาออก
ก็คือพอไปจับเนี่ยมันไปจับต่อหน้าครอบครัวเขาซึ่งมีลูกเล็กด้วยเนี่ยนะคะวิธีปฏิบัติ
นี้ถือว่าคือกฎหมายอนุญาตให้ทำแบบนี้ได้ถูกต้องไหมคะ
หมายไม่ได้มีข้อห้ามไว้ว่าจะต้องไปจับเฉพาะตัวบุคคลเดียว

แต่ว่าการจับเขาก็มีขั้นตอนว่าจะต้องบอกกล่าวผู้ถูกกล่าวหาไว้ก่อนนะครับ
ว่ามีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะ ถูกต้อง ก็จะไปอ่านให้ฟังนะครับว่า ก็คือแจ้งแบบนี้ใช่ไหม แจ้งแบบนี้แหละ
มีข้อกฎหมายโน้นนี่นั่นคุณสามารถหาพยานหาทนายความมาในการที่จะไป ประกบใน
ไต่สวนสอบสวนของเจ้าพนักงานได้ก็เท่านั้นเองฮะ
ทีนี้เรื่องคือมันมี

เขาก็สามารถที่จะเข้าล็อกตัวได้
ซึ่งอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่คุณศรีสุวรรณพูดไว้ตามที่ลงในเฟซบุ๊คของตัวเองไหมค

นิติศาสตร์มันบางคนบอกมันแข็งไปกับสถานการณ์ลักษณะแบบนี้

คือจริงมันมีวิธีที่ดูจะละมุนละม่อมมากกว่านี้ไหมคะ
เพราะว่าณตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่ได้เลยเถิด
ขณะที่ต้องเหมือนราดน้ำมันลงบนกองไฟไหม
คือจริงๆเมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อออกมา

ก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปนะครับค่ะ
ฉะนั้นทางละมุนละม่อมที่ดีที่สุดก็คือ
ตำรวจรีบรีบทำสำนวนนะฮะให้เรียบร้อย
เพราะว่าเมื่อทำสำนวนเรียบร้อยแล้วก็ออกหมายเรียก
ว่าคุณพร้อมวันโน้นวันนี้ตำรวจพร้อมวันโน้นนี้ก็มาที่ศาลหรือ
ซึ่งแต่ละคนก็สามารถทยอยมาตามวันที่กำหนดอยู่ในหมายเรียก
หรือถ้าไม่มาก็สามารถที่จะแจ้งว่าวันนี้ไม่สะดวกวันนั้นไม่สะดวก
ขอเลื่อนไปวันโน้นวันนี้ก็สามารถทำได้อย่างนี้เป็นต้น

ส่วนหมายจับนี่ผมว่ามันก็เร็วเกินไปนะฮะว่า
เพราะโดยปกติปวิอาญาเนี่ยเขาก็ต้องออกหมายเรียกก่อนอย่างน้อยสองครั้ง
ถ้าสองครั้งไม่มาหรือเงียบหายไปเลยเนี่ยก็ออกหมายจับได้ทันที
ในมุมของคนที่ถูกบังคับใช้กฎหมายค่ะการค่ะการการมองว่ายังไงกับการที่
การถูกออกหมายเรียก คือยังไม่ได้มีดีกรีหมายจับนะ
แต่แค่ถูกออกหมายเรียกหรือว่า เทียบเคียงกันกับการชุมนุมครั้งรอบที่ผ่านมา
กับสิ่งที่เราทำไปจนกระทั่งโดนหมายเรียกเรามีเรามีคำถามต่อกระบวนการยุติธรรม
มีกระบวนการมีคำถามต่อผู้บังคับใช้กฎหมายไหมคะ

ก็คือตอนนี้เนี่ยผมโดนหมายเรียกผมก็ยังงงเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ย
คือบางข้อกฎหมายผมก็พอเข้าใจว่ามันอาจจะพลาดหรือพลั้งไป
แต่ว่าตัวที่บอกว่าพวกเราไปยุโยงปลุกปั่นด้วยม หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันเกินไปหน่อย
เพราะเราก็ไม่มีทั้งอาวุธไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายทรัพยากรก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
แล้วด้วยการที่ออกมาสามสิบเอ็ดคนแล้วค่อยปล่อยมาทีละคนสองคนว่าคนนั้นโดนหมายจับคนนี้โดนหมายเรียกให้มันหวาดเสียวเล่น
ตอนนี้พวกผมก็เริ่มจะอยู่ไม่สุขแล้วเพื่อนผมส่วนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาก็ไม่ได้เป็นอันเรียนแล้วตอนนี้

คือถ้าเป็นผมเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองมีอยู่ในลิสต์รายชื่อซึ่งจริงๆแล้วมันจะ ถูกจริงหรือไม่เนี่ยเราไม่เราไม่ทราบนะ
เพราะว่าไอ้ลิสต์รายชื่อเนี่ยใครออกมาเผยแพร่เราก็ไม่รู้
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกแล้วเนี่ยนะผมต้องต้องกิ้งก้างหาทนายความแล้วมาปรึกษาว่ากระบวนการในการต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับ
เราจะปฏิเสธหรือยอมรับถ้าปฏิเสธเราจะมีพยานหลักฐานมีใครบ้างที่จะเป็นพยานให้กับเราก็ต้องเตรียมกันไว้ก่อน
พอมีหมายเรียกปุ๊บเนี่ยเราก็จะพร้อมไปที่ที่สนแล้วก็ให้ถ้อยคำจะให้ถ้อยคำต่อตำรวจหรือปฏิเสธนะฮะก็ได้ว่าขอไปให้ถ้อยคำในชั้นศาลนะฮะต่อหน้าตำรวจผมไม่ให้ถ้อยคำก็ได้มันเป็นสิทธิของเรา
แต่ว่าก็จะมีทนายความหรือผู้รู้ทางด้านกฎหมายไปนั่งประกบด้วยซึ่งมันก็สามารถกระทำได้แต่ว่าถ้ามัวเงยเงยเงยเงยไม่ทำอะไรเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยบางทีมันฉุกละหุกไง บางทีเราจะไปหวังพึ่ง องค์กรที่เราคิดว่าเป็นทีมทนายที่จะมาช่วยเราเนี่ยแต่บางทีอาจจะเจอกันทีห้าคนหกคนอย่างเมื่อวานเนี่ยบางทีอืม ทนายก็หัวปั่นเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เตรียมการกันไว้ล่วงหน้านะครับ อืม ค่ะมันก็มีการเตรียมการครับผม ไม่ใช่ว่าไม่มีเรื่องของข้อกฎหมายว่าเราจะต้อง อ่า

ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะไม่เคยไปฟังน้องก็พูดไงแต่ ว่า อ่าฮะ ต้อง ลองฟังต้องลองฟัง ไม่เพราะว่าเราจะได้รู้กันว่าเอ๊ะโดยโดยมาตรฐานแบบนี้นะคะถ้าเทียบกับการชุมนุมครั้งที่ผ่านมาแล้วก็อัตราเร็ว ในการดำเนินการอัตราเร็วในการออกหมายเรียกอัตราเร็วในการออกหมายจับอัตราเร็วในการจับตัวอัตราเร็วในการดำเนินคดี ครับ
ว่าถ้าคดีประเภทนี้ที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน
คุณต้องทำคดีโดยเร็วนะอะไรประมาณนี้เนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจเจ้าของสำนวน
อันนี้ไม่ใช่ตำรวจนะแต่การลองดูค่ะเผื่อจะมีมุมมองทางกฎหมาย
คือเรื่องระยะเวลามันก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่มันไม่เท่ากันนะครับผม
อย่างเช่นเอาทำไมผมโดนทำไมคนนู้นไม่โดนคนนี้ไม่โดน
มาตรฐานการใช้กฎหมายมันอยู่ตรงไหน
ผมยังไม่เห็นนะจุดนี้เลยว่ารัฐเขาจะมีการบังคับใช้จดหมายแบบเท่าเทียมกันทุกคน
มันมีแต่ว่าคนนี้อาจจะโดนข้อหานี้ก็ได้คนนี้อาจจะโดนข้อหานี้ก็ได้
ซึ่งอ้าวแล้วสรุปมาตรฐานมันอยู่ไหน
ผมหามาตรฐานตัวนี้ไม่ได้จริงทำให้ผมจะต้องมาเรียกร้องให้ตรงนี้แล้วครับผม
เขาก็เลยต้องมีกระบวนการศาลยุติธรรมก็มีกระบวนการศาลปกครองนะครับ
การเลือกปฏิบัติของการใช้อำนาจรัฐเนี่ยเขาจึงให้ไปสู้กันในชั้นศาลปกครอง
ผมก็เจอมาเยอะแยะนะบางเรื่อง ฟ้องคดีนี้แต่อีกอีกเคสหนึ่งที่เหมือนกันทุกประการทำไมหน่วยงานรัฐไม่ไปบังคับใช้
แต่ว่าทางออกของเราก็คือใช้มาตรการทางกฎหมายในการฟ้องว่ารัฐละเลยรัฐเลือกปฏิบัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันมีเพิ่มค่ะมามาทางมาทางคนยังไม่โดนค่ะมิน มีวี่แววไหมรุ่นนักเรียนเนี่ย รุ่นในรั้วโรงเรียนเนี่ยมีวี่แววไหมคะ
มินเองยังไม่โดนแต่ว่าถามว่ามีนักเรียนโดนหรือยังมีนักเรียนโดนแล้ว ใช่มีนักเรียนคนหนึ่งโดน อ่าออกหมายแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นหมายเรียกหรือหมายจับ อ๋ออ๋อ
ลักษณะที่ที่เห็นเนี่ยนะคะคือมินพอจะบอกได้ไหมมันเกิดจากลักษณะที่ว่าตำรวจเข้ามามอนิเตอร์ในโรงเรียนโรงเรียนเชิญตำรวจเข้ามามอนิเตอร์ในโรงเรียน
หรือหรือยังไงอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะมันเกิดจากในรั้วโรงเรียนเหรอหรือว่าหรือ
คนนั้นใช่ค่ะหรือว่านอกนักเรียนคนนั้นเขาโดนเพราะว่าเขาไปร่วมชุมนุม ในเหตุการณ์เดียวกับ พี่คนนี้ เวทีเวทีปลดแอกใช่ไหมคะ
เขาไปร่วมชุมนุมไม่ได้พูดไปร่วมชุมนุม ย้ำว่าร่วมชุมนุม ไปร่วมชุมนุม
เดี๋ยวงั้นที่ฉันตัดประเด็นเรื่องของการมีตำรวจเข้าไปในพื้นที่โรงเรียนทิ้งนะอะ ในส่วนของนักเรียนคนนี้นะคะโดยวัยเขาคือนักเรียนไปร่วมชุมนุมแต่ไม่ได้ขึ้นเวที
แล้วเป็นไงต่ออะ แล้วไง เราก็ยังไม่ทราบ เรารู้แค่ว่าเขาโดนแล้วโดนหมายหมายแล้ว
มีการพูดคุยกันไหมในในหมู่นักเรียนว่าแบบเฮ้ยมันโดนได้ด้วยเหรอแค่ไปนั่งฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันต้องชัดเจนก่อนว่าเป็นหมายอะไรเพราะหมายเนี่ยมีหลายอย่างนะฮะหมายเรียกหมายเชิญหมายไปเป็นพยานอะไรก็เยอะแยะไปครับ
อ่าอุ้ยแต่แต่ถ้าสมมุติคนหนึ่งสมมุตินะคะ
สมมุติสมมุติถ้าสมมุติเป็นข้อที่จริงแค่นี้นะคะ
คือไปนั่งฟังต้องเรียกไปให้หมดนะ คงคงไม่ไม่สามารถทำได้อย่าง
แล้วมาตรฐานการใช้กฎหมายจะอยู่ตรงไหนอะครับ คือเรายังไม่เห็นหมายไง
ว่าหมายตกลงเนี่ยเป็นหมายเรียกมาเพื่อเพื่อกล่าวหานะครับ
หรือว่าเป็นหมายเรียกมาเพื่อใช้เป็นพยาน หมายหมายที่เบาที่สุดนะคะ
หมายที่เบาที่สุดคือหมายอะไรคะคุณศรีสุวรรณ ก็หมายเรียกมา
หมายเรียกเป็นพยานหรือว่าหมายเรียก เบาสุดใช่ไหมคือถ้ามีหมายหมายเรียกเป็นพยาน ก็หมายเรียกเป็นพยาน
เบาสุดถ้างั้นต้องเรียกพยานไปทั้งหมดเลยนะคะ เอาแล้วจะจิ้มใครอะคะ ไม่จำเป็นนะฮะ ก็ก็ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ
งานเพราะว่าถ้าเรียกมาทั้งหมดเป็นพันเป็นหมื่นคนมันคง ทำทำสำนวนเป็นปีก็ไม่จบ เขาก็เอาเฉพาะสุ่มมาเฉพาะสองสามคนเท่านั้น สมมุตินะ ตัดตัดข้อเท็จจริงเรื่องเรื่องที่มินเล่าให้ฟังไปก่อนมีเด็กกอไก่นะคะไม่ต้องเด็กก็ได้นิสิตนักศึกษาก็ได้รุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะไปนั่งฟัง แล้วมีเพื่อนเพียบเลย ครับ ครับ

ยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความนะ
เวลาการให้การเนี่ยอาจจะอาจจะขัดกันเอง
บางทีเขาก็แค่สองสามคนบางทีบางคนไม่เข้าใจ
โอ้โหหาพยานหลักฐาน มาเป็นสิบคนเลยเดี๋ยวนะครับขอ
คำว่าผลเสียในรูปคดีเมื่อกี้คือผลเสียในรูปคดีที่รัฐกำลังจะทำกับประชาชน
หรือผลเสียในรูปคดี จะเป็นเรื่องของ ก็ทุกอย่างทั้ง
ฝ่ายทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาและก็ทั้งฝ่ายของผู้กล่าวหา
มันได้ทั้งคู่ผลเสียของรูปคดีได้ทั้งคู่

เป็นหมายจับอ่าเมื่อกี้เห็นเขาก้มหน้าเป็นเป็นหมายจับเหรอ
ครับ อะ เอ๊ะ เดี๋ยวอะ หมายจับก็ก็ แรงไปหน่อย

เป็นหมายจับใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คข้อมูลหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะในใน
ส่วนของการเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นประเด็นใดของเวทีการชุมนุมครั้งใดก็แล้วแต่นะคะ
คือว่าสิ่งที่ต้องรับรองร่วมกันคือการมีสิทธิเสรีภาพในการพูดและการเรียกร้องนะคะ
แต่ว่าส่วนประเด็นของแต่ละเวทีเนื้อหาจะเป็นอย่างไรอันนี้ถกเถียงกันนะคะคง
ตัดสินกันลำบากเพราะว่าต้องคุยกันให้ให้จบให้ได้ว่าเราจะร่วมกันในลักษณะแบบไหนได้
แต่ว่าปัญหาณวันนี้สิ่งที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมและมาตรฐานเดียวกันนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปมันก็ถูกตั้งคำถามได้นะคะถึงความเร็วของการทำสำนวนความเร็วของการจับนะคะ
เพราะว่ามีหลายการชุมนุมที่ผ่านมาที่มีการทวงถามว่าตกลงคดีไปถึงไหนแล้วนะคะ
ทีนี้อันนี้คือมุมมองของคนสังเกตการณ์แต่มุมมองของคนที่อาจจะได้รับผลกระทบ
เอาทั่วไปในฐานะประชาชนซึ่งมินบอกมินเป็นประชาชนนะอย่ามองแค่ว่าเป็นนักเรียน

ก็จริงคือมันก็ผิดปกตินะครับไอ้ความช้าเร็วในการทำสำนวน
คือตอนแรกที่คุณศรีสุวรรณบอกว่ามันอาจจะแบบมันต้องเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย
ว่ามันเป็นที่น่าจับตามองของสังคมหรือเปล่าแล้วก็ตำรวจเขาอยากจะทำคดีไหนก่อนกัน
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าในฐานะคนมองเหมือนกันในฐานะผู้สังเกตการณ์เหมือนกัน
ผมก็ไม่ได้คิดว่าไอ้คดีการพูดต่อหน้าประชาชนกับคดีการชนรถชนคนตายเนี่ย
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะร้ายแรงกว่าแล้วคนสนใจมากกว่าเนอะ
คนตายกับแค่พูดออกไมค์เฉยอะเออผมก็มันก็เห็นกันอยู่แล้วว่า เออคือมันมันดูไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่
มีการพูดคุยกับเพื่อนกันไหมคะว่าถ้าถ้าการจับมันเกิดขึ้นให้เห็นหลายหลายคน
หลายคดีจำนวนมากเนี่ยมันมีผลต่อการ เรียกร้องหรือเดินหน้าของนักเรียนไหมคะ

คือทุกวันนี้พวกเราแทบจะไม่มีใครกลัวหมายจับหมายเรียกหมายอะไรพวกนี้แล้วอะ
คือต่อให้เขาจะจับเราไปจนหมดมันก็จะมีคนออกมามากขึ้นกว่าเดิมอยู่ดี
ใช่ต่อให้คนที่อยู่บนเวทีหายไปหมดคนที่อยู่ล่างเวทีเขาก็จะขึ้นมาอยู่บนเวทีแทน
สุดท้ายว่าจับจับไปก็หมดประเทศอะก็ไม่มีประชาชนเหลือครับ
ค่ะ เดี๋ยวที่บอกว่าไม่กลัวเนี่ยคือหมายถึงว่าต่อให้นะคะ
ผมคิดว่ามันไม่มีใครกลัวกับหมายพวกนี้แล้วแม้แต่คนที่โดนเองสามสิบเอ็ดคนสามสิบหกคนก็ไม่มีใครกลัวแล้วผมผมคิดว่าอย่างนั้น
อันนี้ถ้าพี่ถามแบบรูปธรรมเลยนะแบบไม่กลัวว่าคุณพ่อคุณแม่จะห่วงไหม การเรียนจะเป็นยังไง

ให้กับตำรวจเพราะจับแล้วเนี่ยต้อง ยื่นต่อสาร

เรื่องเหล่านี้แต่ว่ามันก็มีกฎหมายที่ค้ำคอตำรวจอยู่ก็คือหนึ่งห้าเจ็ดถ้าคุณไม่ทำคุณไม่จับคุณไม่ทำอะไรคุณก็อาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับว่าฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เรียนได้ข่าวมาว่าคนที่มีหมายอะแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าคนที่มีหมายเรียกหรือหมายจับเห็นบอกว่าไปนั่งรอที่หน้าโรงพักให้จับอยู่กันหลายชั่วโมงก็ไม่เห็นโดนจับ

เล่าให้ฟังหน่อยอะไรอะแปลว่าอะไรไปนั่งแล้วไม่จับเนี่ยทั้งทั้งมีหมายอะ
เข้าไปพี่แกก็มีเหมือนจะมีหมายในมือนะแล้วก็อ่านเรียกชื่อไปทีละคนอ่าแล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมตะโกนมาเฮ้ย
อยู่ที่เสาชิงช้าแล้วส่งทนายไปคุยจนหมดคืนนั้นก็ยังไม่จับแล้วพอมาวันนี้ก็ค่อยไล่จับทีละคนทีละคนทีละคน
ผมว่ามันก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเออคุณตั้งใจที่จะกันแกล้งนี่หว่า
มันไม่ใช่ว่าความตรงไปตรงมาของพวกคุณแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
มันมันมีผลต่อการตัดสินใจในการเรียกร้องต่อไปไหมคะการการที่เพื่อน
คุณอาจจะไม่รู้จักกันนะแต่เรียนใช้คำว่าเพื่อนว่าคือคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน
มุ่งหมายเดียวกันบางส่วนแล้วก็เคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันเนี่ย
มันมีผลไหมคะจากการที่แต่ละคนโดนจับโดนจับไป
ไม่มีครับผมเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเรามันเป็นในลักษณะที่ว่า
มันเป็นกลุ่มกันอยู่แล้วถึงพวกเราจะโดนจับไปหมด
มันก็ยังมีทีมใหม่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อย
คนที่พร้อมจะเข้ามาใหม่เรื่อยครับผม
คุณคิดว่ามีอย่างที่มินบอกจริงเหรอว่าสมมุติโดนเซตแรกนะคะ
แถวแรกโดนจับไปแล้วแถวสองจะขึ้นมาแถวสองไปแถวสามจะขึ้นมา
คุณคิดว่ามันมีการถ่ายแถวให้มันขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
คือจะมีคนยอมสละขึ้นไปเรื่อยจริงเหรอ มีจริงจริงครับผมเพราะว่าประเทศนี้มันก็แย่เกินกว่าที่เราจะอยู่เฉยๆแล้วครับ อย่างที่ผมจัดชุมนุม
เมื่อวานนี้ถ้าลาดกระบังสมัยก่อนผมจัดคนเดียว ทุกวันนี้มีเป็นทีมแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกคนพร้อมที่จะดัน ถ้าสมมติว่าผมโดนรวบอะก็จะมีสองสาม
เพราะว่าที่เราโดนจับมันไม่ใช่บุคคลแล้วมันเป็นอุดมการณ์อุดมการณ์พวกนี้ไม่ตาย คุณไม่ห่วงอนาคตส่วนตัวของคุณเหรอว่าคุณจะเรียนจบเมื่อไหร่คุณออกไปจะหางานทำได้ไหมถ้ามีประวัติถ้าคุณมัวแต่ทำกิจกรรมพวกนี้แล้ว แล้วคุณจะดูแลชีวิตตัวคุณยังไงคุณยังขอเงินพ่อแม่คุณอยู่เลย เรียนเอาคำถามเหล่านี้มาถามการนะ ใช่ครับ คือผมว่าผมห่วงไหมผมก็ห่วงพ่อแม่ผมก็ห่วงในตอนแรกพ่อแม่ผมก็ไม่
ด้วยนะ แต่จนกระทั่งวันที่ผมโดนหมายเรียก หรือหมายจับเข้าไปเนี่ยไอ้สามสิบเอ็ดคนที่ประกาศมาเนี่ย เขาก็เข้าใจเลยว่าลูกเราอะก็ไม่ได้ทำความผิดไปฆ่าคนตายหรือเป็นอาชญากร แล้วทำไมลูกฉันจะต้องผิดล่ะ แต่ถามว่ามันห่วงในอนาคตมันก็ห่วงแหละส่วนหนึ่งแต่ว่าผมว่าด้วยศักยภาพของพวกผมอะมันน่าจะสามารถหาช่องทางในการเรียนในการ
ทำงานต่อได้อยู่แล้วครับไม่ยาก มินล่ะคะอันนี้รุ่นพี่เขาอีกไม่กี่ปีจบถ้าสมมติจบ
ตามปกตินะของเรานี่ ของเรานี่อีกระยะหนึ่งเลยนะ
ถามเหมือนกันคุณยังหาเงินเองไม่ได้เลย
อนาคตคุณยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเรียนจบเมื่อไหร่
เข้าเรียนอุดมศึกษาที่ไหนจบออกมาจะมีงานทำไหม
เงินเดือนจะพอกินหรือเปล่าจะเลี้ยงพ่อแม่ได้ไหม

มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนออกไปเป็นผู้ใหญ่ก่อนค่อยทำไม่ได้เหรอคะ เอ่อผมคิดว่าเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวกับเด็กตรงไหนอะคือเด็กก็เป็นประชาชนคนหนึ่งหรือเปล่าคือทำไมต้องบอกว่าเออ
ตั้งก่อนเป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาพูดเรื่องพวกนี้ทั้งที่ อ้าวเราก็อยู่ในสังคมเดียวกันนี่หว่า
เราก็เดินอยู่บนถนนเดียวกันเราก็อยู่บนใต้ฟ้าเดียวกัน
ทำไมเรื่องนี้คุณพูดได้เราพูดไม่ได้
เพียงแค่เราเกิดช้ากว่าแค่ห้าหกปีแค่นี้ถูกไหม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันคือเรื่องของสังคม
ไอ้การเมืองเนี่ยมันคือเรื่องของสังคมเลย
เราจะมีสังคมที่ดีเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ย
เราอยากได้เราก็ต้องเรียกร้องมัน
ถ้าเราไม่พูดเราก็ไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร
เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตที่ดีถ้ามันได้
มันได้กับทุกคนตั้งแต่เกิดยันตายทุกคนเลย
เพราะฉะนั้นมันไม่ควรเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างเดียว
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ได้รับแล้วเด็กก็ได้รับสิ่งนั้นด้วยถ้าเกิดมันได้มา
เพราะฉะนั้นเด็กก็สมควรแล้วที่จะต้องไปเรียกร้องในสิ่งนั้นด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาทั้งสามท่านสั้นนะคะ
ลองมองแบบช่วยหาทางออกหน่อยที่คือทุกคนยังใช้สิทธิ์ได้นะคะ
แต่ยังไปต่อด้วยกันได้อยู่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะปิดท้ายได้ทันละสั้นนะคะเรียนเริ่มจากคุณศรีสุวรรณก่อนเลย
ศรีสุวรรณลองลองมองที่มันพอจะทำได้ทั้งสองฝั่ง
คือผมคิดว่าสังคมมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของมันนะฮะ

เหมือนกรณีตัวอย่างเราให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ถ้าบอกว่าทุกอย่างเสรีงั้นคนแวะมาก็ต้องเดินไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหม
กฎเกณฑ์มันบอกว่าสิบแปดปีนะจึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้น
นี่มันคือกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะเงี่ยหูฟังเสียงของไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนักศึกษานะทั้งประชาชนให้มากขึ้นนะครับ
แล้วคนที่เป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยก็ควรจะ พูดน้อยลงแล้วก็มาฟังเสียงของประชาชนให้มากขึ้น
เราหาทางออกร่วมกัน มันมีทางออกสังคมไทยเนี่ยบุคลิกของสังคมไทยเป็นอย่างเงี้ยทะเลาะทะเลาะกันแล้วก็ในที่สุดมันก็จบลงด้วยดี
แต่ว่า สุดท้ายมันก็จะเป็นวงจรเดิมๆเนี่ยนะฮะทะเลาะกันนำไปสู่การแก้ไขอะไรในสิ่งที่เรียกร้องแล้วอยู่ต่อมาต่อมาก็เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองขึ้นมา
ก็ในสุดก็ล้มรัฐบาลล้มรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็วนเวียนอย่างเงี้ยไปโดยตลอด ผมก็เห็นมาโดยตลอดตั้งแต่ทำรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะฮะเดินรณรงค์กันมาโดยตลอดแล้วอยู่ๆก็มาล้มแล้วใช้ ห้าสิบ อยู่ๆก็มาล้มแล้วก็ใช้ หกสิบ เนี่ยแล้วมาทำครั้งนี้แก้ไขรัฐธรรมนูญผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะ sustainable หรือว่ามันจะ ยอยู่ตลอดาวนานนะฮะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ถูกล้มโดยใครก็ไม่รู้อีกนะครับแล้วก็มาทำกันใหม่มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย แต่ผมในฐานะนักกฎหมายผมก็ต้องคือยังไงคะให้
ยืนอยู่ในหลักกฎหมายว่าถ้าคุณคิดจะดำเนินการใดๆนะฮะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบสี่เขียนไว้ชัดเจนเนี่ยแต่คุณก็ต้องอ่านรัฐธรรมนูญมาตรานี้ให้จบเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการพูดการจาการกระทำเนี่ยเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเว้นแต่นะฮะมีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับความมั่นคงเว้นแต่กระทบสิทธิ์ของบุคคลอื่นเว้นแต่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนเว้นแต่การกระทบต่อเรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชน
พูดด้วยไม่ใช่พูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพของฉันอยากจะทำอะไรก็ได้มัน ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะอ่าทั้งสองท่านค่ะให้มินก่อนแล้วเดี๋ยวปิดท้ายที่การค่ะ มินมีอะไรอยากจะพูดบ้างจนถึงตอนนี้สถานการณ์ที่มันเป็นขนาดนี้ อืมก็ ถามว่าไอการที่เราออกมาพูดออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเนาะแต่ว่าให้พูดถึงเรื่องข้อยกเว้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ให้ความร่วมมือกับ
การจัดชุมนุมก็มีการแจ้งชุมนุมตามกฎหมายตำรวจก็อนุญาตตำรวจก็เข้ามาดูแลความเรียบร้อยมีการประสานงานกับตำรวจตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอะคิดว่ามันค่อนข้างแปลกนิดนึงในระหว่างการชุมนุมเนี่ยที่เราสามารถ ดีลกับตำรวจได้โอเคสามารถแจ้งการชุมนุมได้โอเคแต่พอหลังจากการชุมนุมมันจบไปเนี่ย มันแบบมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออยู่ดีๆเขาก็คิดที่จะ

รัฐพยายามที่จะคงคงกฎหมายมาบางมาตราไว้ เพื่อที่จะรักษาซึ่งอำนาจตัวเองอยู่ ซึ่งผมตรงนี้ว่าตรงเนี้ยมันไม่โอเค สองก็คือระบบกฎหมายการใช้กฎหมายการตัดสินคดีความในช่วงระยะเวลาประมาณเนี้ย เราก็จะเห็นหลาย ๆ คดีที่มันดูแบบไม่ make sense ไม่ตรงไปตรงมา ผมว่าในระยะยาวเนี่ยระบบกฎหอืมมายตัวเนี้ยจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขมาก ๆ และเผลอๆเนี่ยในช่วงนี้มันอาจจะต้องบันทึกไว้เลยว่า ถ้าสมมติว่าเกิด
การตัดสินคดีความในช่วงนี้บรรทัดฐานตรงนี้ไม่สามารถนำไปใช้ในในอนาคตแล้ว เพราะมันบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว ครับผม อืมอืมคุณผู้ชมคะในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายเป็นเราไม่ได้พูดถึงเฉพาะการชุมนุมนะคะแต่ว่าเราพูดถึงการบังคับใช้กฎหมายโดยทั่วทั่วกันทุกลักษณะในสังคมนะคะคือกระบวนการยุติธรรมหรือว่าตัวบทกฎหมายเองมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ได้โดยตัวมันเองนะคะมันขึ้นอยู่กับวิธีนำมาใช้และผู้บังคับใช้กฎหมายเราคงจะได้หลาย
ทีที่จะคุยกันเรื่องของดุลพินิจในประเทศไทย การใช้ดุลพินิจในประเทศไทยเราคงได้คุยกันอีกหลายวาระนะคะ วันนี้สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปเลยสวัสดีค่ะขอบคุณครับ